ของคุณบุ๊กเนี่ยนะไม่รู้สถานะ ไม่รู้ชะตากรรม แต่ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างเนี่ยรู้สถานะนะว่าถูกจับเป็นตัวประกันแต่ ไม่รู้ชะตากรรมว่าตอนนี้จะเป็นยังไงหลังจากที่ถูกจับตัวไปอะค่ะทีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนในบ้านเขาคนในครอบครัวเขาเนี่ยนั่งดูคลิปอะคลิปซ้ำๆที่ใช่ครับครับใช่ครับครับ แรงงานไทยเขาเคยไลฟ์เอาไว้อะแต่
ตอนนี้ถูกจับไปแล้วลองดูคลิปนี้หน่อยค่ะ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ทางญาติบอกแน่ชัดนะฮะว่าญาติของตัวเองถูกจับไปคนแรกก็คือคุณคมกริตบัวชมหรือว่าคุณนนท์ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะคุณคมกิจชมบัวคนนี้เนี่ยนะคะ

ตอนที่กำลังเดินไปไปซื้อของกินในเมืองไปกับเพื่อนแรงงานด้วยกันไง
แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ก็มีภาพนิ่งออกมาว่า
กลุ่มคนที่เดินอยู่เนี่ยถูกจับ
ใช่แล้วเชื่อไหมว่าคนที่บ้านนี่อันนี้ที่เป็นภาพออกมา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีแรงงานไทยด้วยอันนี้เป็นภาพแรกเลยที่ออกมาตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์เลย
และคุณคมกริจอยู่ในกลุ่มของคนที่ถูกควบคุมตัวไป
ก่อนจับตัวเป็นก่อนถูกจับไปเป็นตัวประกันพ่อนะดูคลิปลูกคุณพ่อสุนันท์
คลิปลูกซ้ำไปซ้ำมาแล้วคิดดูนะ รู้แหละว่าลูกถูกจับไปเป็นตัวประกัน
แต่พยายามวีดีโอคอหาแม้ว่าปลายสายจะเหมือนเดิมเลย
คือไม่มีคนรับค่ะติดต่อไม่ได้คุณพ่อบอกว่าพ่อคิดตลอดนะ
บอกตัวเองตลอดว่ายังไงลูกชายก็ต้องปลอดภัยแต่ว่าตอนนี้นะ
เผื่อใจเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วเพราะว่าอะไรตามข่าวมาทุกวัน
จะครบอาทิตย์อยู่แล้วยังไม่เห็นมีข่าวลูกยังไม่มีรูปของลูกออกมาในข่าวเลย
ส่วนแม่ก็บอกว่าแม่ยังไม่หมดหวังเพราะว่าแม่เชื่อ
แม่เชื่อว่าบารมีพระคุณพระคุณเจ้าเนี่ยจะคุ้มครองให้คมกริจกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ

ดูแลลูกให้ปลอดภัย

เราเชื่อลูกเรายังไงนะ ไม่เชื่อว่าลูกลูกลูกแม่ ลูกแม่คนดีต้อง
มันมีความหวังว่าลูกต้องมา นี่คือคมกริจที่สุรินทร์ที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน
รวมถึงมีคู่สามีภรรยาคุณผู้ชมที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันด้วย
ซึ่งแม่ของผู้หญิงเนี่ยนะคะผู้หญิงที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
ก็คือคุณนัทถาวรีมูลกันหรือว่าคุณโยอายุสามสิบห้าปี ครับ
ถูกจับไปพร้อมกับสามีเลยตอนนั้นเนี่ยกำลังปั่นจักรยานจะออกไปทำงานไง
ดูสิคุณแม่เล่าให้กับนักข่าวฟังก็ร้องไห้
บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าลูกสาวกับลูกเขยเป็นยังไงบ้างติดต่อใครไม่ได้
คือมีคนส่งคลิปตัวประกันคนไทยมาให้แม่ดู
ตอนแรกแม่ก็ไม่อยากดูไงเพราะว่ากลัวเหลือเกินว่าจะมีลูกตัวเองอยู่ในนั้น
แล้วท้ายที่สุดนะเพื่อนสนิทของลูกเขยน่ะส่งคลิปนี้มาให้แม่อีก
แล้วพอแม่เปิดดูคลิป คุณผู้ชมแม่บอกว่าชุดขาวในคลิปนั่นน่ะ

คือเหมือนกับต้องไปแอบอยู่ใต้ท้องรถอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ

ขาวคนนี้ก็คือน้องโยใช่ไหม
แล้วเพื่อนเพื่อนของลูกเขยบอกว่า

โดนยิงเสียชีวิตแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าบอก

เนื่องจากยังไม่เห็นศพคนตายค่ะ

บ้านของครอบครัวปั้นกิจวานิชเจริญอยู่ที่อำเภอปัวเนี่ยนะคะ
ก็ต้องบนบานต่อผีฟ้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ
อันนี้ตามความเชื่อของชนเผ่ามงค์นะคะ
อยากให้คุ้มครองนายสรายุทธ์ปั้นกิจวานิชเจริญ
อายุสามสิบสามปีเพราะว่าก็มีรายงานมาเหมือนกัน
บอกว่าถูกกลุ่มฮามาสจับไปเป็นตัวประกัน
คุณพ่อใส่ชุดเผ่ามงค์แบบนี้ทำพิธีด้วยตัวเองเลยนะคะ
อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองลูกชาย
ครอบครัวก็ไปที่วัดวังทองที่จังหวัดน่าน
ทำพิธีสะดอกเคราะห์แล้วก็ต่อชะตาให้กับลูกชาย
ถามหมอดูด้วยนะหมอลูกผมปลอดภัยดีไหม
หมอดูบอกว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ถูกจับตัวไป
แต่ตอนนี้อยู่ลำบากมากเลยครอบครัวทำได้
ก็ได้แต่เฝ้ารอการติดต่อกลับมาของลูกชาย
นะคะครับอันนี้กลุ่มที่ถูกจับตัวไปซึ่งทาง ญาติเปิดเผยมานะครับ ใช่